จากภาคเหนือและอีสานตอนนี้ก็ฝนตกหนักน้ำท่วม

นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เจอผลกระทบหนักนะครับจากปัญหาน้ำท่วม
เพราะว่าพนังกั้นลำน้ำก่ำเนี่ยพังลงมานะฮะ
บ้านเรือนของชาวบ้านทั้งไร่นาของชาวบ้านเนี่ยเสียหายเยอะนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

จะรายงานเข้ามาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครจังหวัดสกลนครครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้นะครับ
พื้นที่ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
นังกั้นน้ำแม่น้ำก่ำนะครับที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้พังทลายลง
ทำให้มวลน้ำจำนวนมหาศาลนั้นไหลทะลักเข้าท่วมที่นา
รวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่นะครับ
ทำให้ชาวบ้านนั้นต่างเร่งขนย้ายเข้าของรวมถึงสัตว์เลี้ยงขึ้นสู่ที่สูง
เพื่อป้องกันการถูกน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตะบนโคกล่องอำเภอเมืองสกลนคร
ต้อนวัวที่เลี้ยงอยู่ในทุ่งนาและตามแหล่งน้ำขึ้นสู่พื้นที่สูง
หลังพนังกั้นน้ำลำน้ำก่ำพังลงนะครับ
ทำให้มวลน้ำจำนวนมหาศาลไหลสู่ที่นาและพื้นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านอย่างรวดเร็ว
ตั้งแต่เมื่อช่วงสามกาของวันนี้ครับ
นายมานพชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วนะครับ
ที่มีที่นาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเปิดเผยว่าต้องออกมาจากบ้านแต่เช้า
เพื่อที่จะมาเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและย้ายสัตว์เลี้ยงออกจากพื้นที่
เนื่องจากมวลน้ำที่ไหลมามีปริมาณสูงขึ้นเรื่อย
มันก็ไหลมันก็ไหลเข้ามาน้ำท่อแล้วก็ฝั่งนั้น
น้ำกำมันหลายน้ำฝั่งนั้นมันลงกำอะไรมันอึ๋งมันหลาย
เช่นเดียวกับนางพิสมัยชาวบ้านบึงแดงตำบลโคกล่อง
ที่ต้องเตรียมตัวขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นขึ้นสู่ที่สูง
โคขุนที่เลี้ยงไว้ต้องรอรถขนออกไปด้านนอกพื้นที่
เนื่องจากเกรงว่าน้ำจะท่วมเหมือนกับปีที่แล้ว
เก็บของเคลื่อนย้ายขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
เก็บแล้วค่ะ เหลือแต่สัตว์เลี้ยงค่ะ
พวกโคขุย รอรอเจ้าบ้านมาก่อนแล้วค่อยเก็บค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปไว้คุกกล่องที่สูงนะคะ
สามวันไม่ได้นอนเลยค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ให้ประกาศเสียงตามสายเตือนประชาชนในแปดหมู่บ้าน
มีประชากรกว่า สี่พันห้าร้อย คนนะครับเร่งขน
ย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมรับ
มือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นครับ

มีที่นาได้รับความเสียหายไปแล้วนะครับ

มีกำลังหลักทางจังหวัดคือผู้ราชการจังหวัดท่านในอำเภอเมืองสกลนคร
ร่วมกำชับสั่งการแล้วก็เฝ้าระวังด้วยกันตลอดเวลาครับ ในภาคอีสานนะครับ
จากจะมีในพื้นที่จังหวัดสกลนครที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมแล้ว
จังหวัดหนองคายก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง หลังชาวบ้านเกาะติดสถานการณ์น้ำโขงที่ใกล้วิกฤตอย่างใกล้ชิด
หลังระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใกล้ถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายระดับน้ำที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายนะครับ วัดได้ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
ระดับน้ำเฉลี่ยสูงขึ้นชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร ซึ่งระดับน้ำจุดวิกฤตเท่ากับท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
อยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร สี่สิบ เซนติเมตร ทำให้ขณะนี้นะครับระดับน้ำใกล้เข้าสู่ระดับวิกฤต
เหลือเพียงสิบเอ็ดเซนติเมตรเท่านั้นแต่ยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งที่รับน้ำได้สิบสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
อยู่เก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ สำหรับหมู่บ้านบึงแดงนะครับ
เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านในจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองที่ได้รับผลกระทบ
จากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากพนังกั้นน้ำบริเวณที่กั้นลำน้ำก่ำนั้นนะครับ
จะสร้างเมื่อปีที่แล้วอาจจะทำให้ดินที่สร้างหรือดินที่ถมอยู่นั้นมีความไม่แข็งแรงนะครับ
ทำให้น้ำกัดเซาะจนพังทลายลงครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอเมืองสกลนครครับ